ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะไปเที่ยวงานตรุษจีนในช่วงนี้
ยังเป็นช่วงเวลาที่สามารถจะไปเที่ยวได้

จัดงานถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
วัน สิบสอง คืนตรุษจีน หนึ่งร้อย ปีที่นครสวรรค์
ณขณะนี้เองก็มีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน

รอคอยจะชมขบวนแห่ร้อยปีตุดจีนที่นครสวรรค์อยู่นะครับ
บรรยากาศล่าสุดนี้เป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับ
ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามพร้อมกัน
กับคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพในงานศตวรรษแห่งศรัทธาร้อยปีสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่ค่ะเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะและในตอนนี้ค่ะประชาชนก็ได้มาจับจองพื้นที่ปักหลักเพื่อที่จะรอชมการแสดงและขบวนแห่ขององค์เจ้าพ่อเจ้าแม่รวม
ถึงองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในงานศตวรรษแห่งศรัทธาร้อยปีสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
โดยในวันนี้นะคะขบวนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ขบวน
เริ่มต้นจากด้านหน้าเทศบาลนครนครสวรรค์ไปตามถนนมาตุลี
เข้าถนนสวรรค์วิถีแล้วไปสิ้นสุดที่ถนนโกศี
ตลอดสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีนที่แต่งชุดกี่เพ้าสวมเสื้อสีแดง
ร่วมกราบศักระขอพรองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ส่วนไฮไลท์ในวันนี้ค่ะก็คือขบวนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิ่ม
และที่พิเศษกว่าทุกๆปีก็คือขบวนสิงโตปักกิ่งหนึ่งร้อยหัว
ซึ่งหัวสิงโตสีต่างนะคะก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไป
เช่นหัวสิงโตสีแดงก็มีความหมายถึงเทพเจ้ากวนอู
ซึ่งเป็นเทพแห่งความซื่อสัตว์เป็นต้นค่ะ
สำหรับขบวนที่ทุกคนรอคอยนะคะก็คงหนีไม่พ้นขบวนมังกรทองค่ะ
ที่จะประดับประดาไฟสวยงามลงมาจากยอดเขาวัดวรนาถบรรพฤษ
และแห่แหนไปทั่วทั้งเมือง
นอกจากนี้นะคะยังมีการเชิดสิงโตแบบโบราณย้อนยุค สามสิบ ปี

สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
คาดว่าขบวนแห่รวมถึงการแสดงทั้งหมดนั้น
จะสิ้นสุดในคืนนี้ในเวลาเที่ยงคืนค่ะ
สำหรับในตอนนี้นะคะเราจะนำคุณผู้ชมค่ะย้อนกลับไปดู
ความเป็นมาของตำนานองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะ
ว่ามีความเป็นมาอย่างไรทำไมชาวปากน้ำโพนั้น
ถึงเคารพและศรัทธามากว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ
ระคังเก่าแก่มีอายุ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีตามจารึกบนระฆัง
แสดงข้อความว่านายหงเปียวแซ่ภู

ลำนำระคังมาถวายเทพเจ้าที่ปากน้ำโพแห่งนี้
กลายเป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่ยืนยันได้ว่า
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมแควใหญ่แห่งนี้
อยู่คู่เมืองนครสวรรค์มาอย่างช้านาน
ประธานอำนวยการสารเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทัพทิมแควร์ใหญ่เล่าว่า
ศาลแห่งนี้เกิดขึ้นจากความศรัทธาของชาวปากน้ำโพ
และได้อันเชิญเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าพ่อเทพารักษ์มาประทับณที่นี่
จุดที่แม่น้ำทั้งปิงวังยมน่านมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำสองสี
และรวมตัวกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นการแห่เจ้าที่ยิ่งใหญ่สืบมาถึงหนึ่งร้อยปี สมัยก่อนที่ว่า ด้านสาธารณสุขเรายังไม่ยังไม่ ยังไม่ดีเนี่ยนะเกิดอหิวาระบาดขึ้นมาเนี่ย ก็ ตายเยอะมากเลยครับก็มีคนมาขอขอให้เจ้าพ่อประทับทรง และเขียนเขียนกระดาษเหลืองๆเป็นเขาเรียกว่าฮูเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ให้เราติดตัวป้องกันไป
เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งก็เลย
ไปเป็นกำลังใจให้ศาลเจ้าแห่งนี้
เป็นต้นกำเนิดการแห่เจ้า อย่างทุกวันนี้นะฮะ
กำเนิดยังคงอยู่ไม่ได้หากขาดผู้สืบทอดประเพณี
ดังนั้นทุกปีจะเห็นครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางกลับบ้านในช่วงตรุษจีน
พาลูกจูงหลานมากราบไหว้ขอพร องค์เจ้าพ่อเทพารักษ์ให้ปกปักคุ้มภัย
ให้อยู่เย็นเป็นสุขโดนบันดาลให้กิจการการค้ารุ่งเรือง
และขอพรให้อำนาจขององค์เจ้าพ่อกวนอูขจัดอุปสรรคชั่วร้ายตลอดทั้งปีให้หมดไป
พร้อมกราบเคารพเจ้าแม่ทับทิมเทพผู้มีความเมตตาอันยิ่งใหญ่
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือสูงสุดของชาวจีนไหหลำ ที่ไม่ว่าจะขอพรอันใดก็ตาม
จะได้รับสมปรารถนาและช่วยส่งเสริมให้เป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น
และให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ ภาคภูมิใจ
ในความเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนแห่งเมืองปากน้ำโพ
และนี่ก็คือความสมัครสมานสามัคคีนะคะที่ทำให้เกิดงานแห่
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาและสืบสานมาได้กว่าร้อยปีค่ะ
และในจนถึงขณะนี้นะคะแม้ว่าขบวนจะยังไม่มาถึงค่ะ
แต่ว่าชาวปากน้ำโพเองนะคะก็ได้ออกมาเดินบนท้องถนน
เพื่อที่จะบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้
รวมไปถึงค่ะรอที่จะชมสำหรับการแสดงมังกรปีนเสานะคะที่จะเกิดขึ้น
และตลอดถนนโกศีแห่งนี้ค่ะก็จะมีการแสดงต่างๆนะคะ
ที่เกิดขึ้นให้ได้รับชมกันตลอดทั้งคืนนี้เลยค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากถนนโก